ส่วนหนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูสีสันกองเชียร์ในศึกวอลเลย์บอลปรินเซสครับ
ชิงแชมป์อาเซียนซึ่งสาวไทยนะครับ

หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ มหาเฮกับสีสันขอบสนาม Princess Cup สองพันสิบหก
ว่ากันว่าตัวแม่ก็คือตัวแม่
เมื่อถึงเวลาพักการแข่งขัน ก็นำตัวลูกออกมาสร้างสีสันในขอบสนามแบบนี้

ทั้งสี่คน ความมันจึงบังเกิดขึ้นแบบนี้
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ